มาฟังความเดือดร้อนของหญิงวัยสามสิบหกปีที่ชัยนาธกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้ชายเป็นคนที่เธอรู้จักด้วยนะ
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันบุกเข้ามาปล้ำเธอกลางดึกถึงในบ้าน
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ไปแจ้งความก็แล้วอะไรก็แล้ว
คดีไม่คืบจับตัวคนร้ายก็ยังไม่ได้สักทีทั้งที่รู้ว่าคือใคร
แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้เธอก็กลัวค่ะเพราะว่ายังเห็นว่าคนร้ายยังมาซุ่มดูความเคลื่อนไหวอยู่เลย
ระแวกบ้านของเธอเองก็เลยออกมาร้องเรียนสื่อมวลชนนะคะ

เธอบอกว่าเธออาศัยอยู่ในบ้านกับแม่แล้วก็ลูกอีกสองคน
ส่วนสามีเธอทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
บ้านเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน
ส่วนใหญ่เธอจะนอนแต่ชั้นล่างเนี่ยนอนในมุ้งแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเธอบอกว่าออกไปทำธุระนอกบ้านแล้วไม่ได้ล็อกประตูบ้าน
จากนั้นก็กลับมาพักผ่อนตามปกติกับลูกสาววัยแปดขวบ
โดยไม่รู้ว่าคนร้ายเข้ามาซุ่มรออยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ทีนี้ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบสี่มกราคมค่ะ
เธอบอกนอนอยู่เนี่ยต้องสะดุ้งตื่น
เพราะมีแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือ

พอสะดุ้งตื่นมาปุ๊บโอ้โหแทบช็อกอะค่ะ
เพราะว่าเห็นผู้ชายยืนอยู่แบบนี้แล้วก็สวมหมวกไอ้โม่ง
มาอุดปากเธอเอามืออุดปากแล้วก็ เอาเชือกไนลอนสีแดงรัดคอ
ครับ เธอบอกว่าพยายามดิ้นสู้จนสุดกำลัง
ใช้เวลานานกว่าห้านาทีเธอถึงสามารถดึงหมวกไอ้โม่งของผู้ชายคนนี้ได้
เห็นหน้าชัดเจนรู้เลยว่าเป็นใครหลังจากนั้นใช้แรงเฮือกสุดท้าย
ตะโกนแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเสียงในกราฟิกนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจว่ามันเสียงอะไรที่ได้ฟังได้ยินคือเสียงในกราฟิก
คือเราเพิ่มเสียงเข้าไป เออคือเป็นเสียงต่อสู้แหละแล้วสุดท้าย
ก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายกรีดร้องแบบเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ตะโกนเรียกแม่บอกว่ามีโจรขึ้นบ้าน คนร้ายตกใจเลยวิ่งหนีไปค่ะ
หัวเตียงทิ้งโทรศัพท์มือถือที่เอาเข้ามาส่องหน้าเธอจนเธอตื่น
เอาไว้ด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้เธอบาดเจ็บนะคะ
ที่ใต้คางแล้วก็ใบหน้าถามว่าอ้าวแล้วตกลงคนร้ายเป็นใคร
เธอบอกเธอรู้จักดีเลยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าปี
อยู่ซอยใกล้ใกล้กันนี้เองผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
เพิ่งออกจากคุกมาแค่สามเดือนในคดีรักทรัพย์
ขึ้นบ้านขโมยทรัพย์สินมาแล้วทุกหลังเลยค่ะ แต่ทำไมคดีถึงยังไม่คืบ
ทำไมตำรวจยังไม่ทำอะไรสักทีในเมื่อรู้ว่าคือใคร
และที่สำคัญ อย่างที่บอกว่าที่เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าล่าสุด
คนร้ายรายนี้ยังมาวนเวียนซุ่มแอบมองความเคลื่อนไหวในป่าข้างบ้านทุกวันเลยอะ
มันไม่ปลอดภัยเลยค่ะ ทางด้านคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่
จะออกหมายจับคาดว่าน่าจะออกได้ภายในสัปดาห์นี้แหละ
แล้วก็ส่งสายตรวจตระเวนดูรอบๆเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวนี้แล้วก็เพื่อนบ้านแล้วด้วยนะคะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ